ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรื่องการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อ
โควิดสิบเก้าเนี่ยที่เป็นมาตรการเข้มที่ใช้อยู่เหมือนกันทั่ว
ประเทศเนี่ยมีอยู่สองอย่างตอนนี้นะ
นอกเคหสถานค่ะนะสองก็คือเรื่องของการห้ามขาย
สุราเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์อันนี้หลายจังหวัดห้าม
ตอนนี้ไม่ใช่หลายจังหวัดครบทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยใช่ค่ะ
แต่ว่าจะไปสิ้นสุดวันไหนก็แตกต่างกันไปนะอย่างกรุงเทพถึงยี่สิบเมษา
นะฮะอีกเรื่องหนึ่งบางพื้นที่ก็แตกต่างกันไปคือการล็อกดาวน์
การควบคุมบุคคลเข้าออกพื้นที่จังหวัดอำเภอหรือหมู่บ้าน ค่ะ
คนนอกไม่ได้มีทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่คุณจะเข้ามามีเหตุผลอะไร
อืมเขาแบบเข้มเลยนะ ถูกต้องถ้าจะมาอ่าเข้ามาได้
ถ้ามีเหตุผลจำเป็นจริงมีหนังส่งหนังสืออะไรเนี่ย
แต่คุณต้องกักตัวสิบสี่วันใช่ที่นครพนมวันนี้ใช้วันแรกนะฮะ
ล็อกดาวน์ทั้งจังหวัดนะฮะสิบสองอำเภอเลยนะ
เพราะนครพนมพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายที่สอง
แล้วคนที่สองเนี่ยเขามาจากภูเก็ตอืม
ก็เลยต้องใช้วิธีนี้แล้วท่านผู้ว่าบอก
ไม่อย่างนั้นคนนอกพื้นที่เข้ามาแล้วเอาเชื้อโควิดสิบเก้าเข้ามาใช่นะฮะ
วันนี้วันแรกนะครับท่านผู้ชมครับไปดูที่อำเภอศรีสงครามก่อนนะครับ
อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม วันนี้นายปรัชญาเสิร์ชลือชา
แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดมเจ้าหน้าที่ทีมคัดกรองควบคุม
เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่บ้านดอนถ่อน
หมู่สิบสองตะบนบ้านเอื้อง หลังจากเมื่อวานได้รับการยืนยันว่า
ผู้ป่วยรายที่สองของจังหวัดติดเชื้อโควิดสิบเก้า
อายุสามสิบสี่ปีเพิ่งกลับมาจากภูเก็ตเมื่อเจ็ดเมษายน
มีอาการโค้งอาการไข้ไปตรวจเชื้อเมื่อวานนี้เรียบร้อยฮะผลออกมาติดโควิดสิบเก้า
ก็ต้องไปคัดกรองพื้นที่กลุ่มเสี่ยงกันนะครับแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อกัน
ไปหาบุคคลที่มีอาการป่วยไข้สูงหรือว่าใกล้ชิดกับผู้ป่วยคนนี้
เพื่อเข้าสู่กระบวนการกักตัวแล้วก็ตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
พื้นที่หมู่บ้านตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศล็อกดาวน์นะครับ
ยังไม่ได้ปิดหมู่บ้านเพียงแต่ใช้มาตรการคัดกรองกำหนดจุดเข้าออก
ใครจะเข้าจะออกต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อน
เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยเขามาจากภูเก็ต
มาจากภูเก็ตกลับมาที่หมู่บ้านที่นี่
ไม่กักตัวอะไรเลยฮะไม่ได้กักตัวเองอะไรเลยฮะ

ทำให้จังหวัดนครพนมวันนี้ยกระดับมาตรการดูแลควบคุมป้องกันพื้นที่
ผู้ราชการจังหวัดสั่งล็อกดาวน์ทั้งจังหวัดนะครับ
เมษายนถึงสามสิบเมษายนสองห้า
สิบสองอำเภอเนี่ยต้องคัดกรองตั้งจุดตรวจสกัด
เส้นทางเข้าออกทุกจุดนะ
ใครไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนไม่มีเหตุผลเพียงพอ
ไม่ต้องผ่านเข้าออกพื้นที่จังหวัดนครพนม นะฮะ
ใครจะเข้าใครจะออกถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่
ต้องมีหลักฐานตรวจสอบช่วงเวลาการเดินทางว่าคุณไปไหนมาบ้าง
ไปพื้นที่เสี่ยงมาบ้างหรือเปล่าก่อนจะเข้าจังหวัดนครพนม
เชื่อไหมฮะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
มีข้าราชการคนหนึ่งนะ เขาจะเข้าออกจังหวัดนะ
ผู้ราชการจังหวัดนายสยามสุริมงคล
ท่านผู้ว่าบอกว่าถ้าเป็นข้าราชการก็ต้องมีหนังสือยืนยันจากต้นสังกัดนะ
เพราะว่ามีข้าราชการคนนึงเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่สารากลางจังหวัดนครพนม
แต่บ้านบ้านเขาอยู่สกลนครเขาก็ต้องเดินทางไปกลับ
ปรากฏว่าไม่ได้ขอเอกสารอนุญาตจากต้นสังกัด
ว่าคุณมีความจำเป็นต้องเดินทางไปกลับทำงานอยู่ที่นี่บ้านพักอยู่นี่
ท่านผู้ว่าบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเข้า
ค่ะต้องเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน

คุณจะบอกว่าคุณเป็นข้าราชการนะผมมาทำงานอยู่แล้วไม่ต้องมีหนังสือ
แค่บัตรบัตรข้าราชการก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีหนังสือรับรอง
ต้องมีหัวหน้างานมีต้นสังกัดอนุญาตว่าคุณมีความจำเป็นต้องเดินทางเข้าออกจังหวัด
นี่ฮะเข้มเลยฮะนครพนม
แล้วก็เรื่องการประกาศงดจำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกชนิด
อันนี้ก็มีไปถึงสิ้นเดือนเมษายนเลยนะครับจังหวัดนครพนม
ค่ะ ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีของทางจังหวัดนะคะ
ทางจังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่าตอนนี้ไม่มีผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าแล้ว
เป็นพื้นที่สีเขียวแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า สามราย
รักษาจนหายแล้วให้กลับบ้านไปได้แล้วก่อนหน้านี้คือรายหนึ่ง
อีกสองรายที่เหลือรักษาจนหายและกลับบ้านได้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ
ไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
ผู้ว่าวัญชัยคงเกษมคุณหมอพยาบาล ปรบมือกันส่งผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
นี่นะคะเป็นข่าวดีรับปีใหม่ไทยร้อยเอ็ดบอกว่าไม่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่แล้ว
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะในแพทย์ชนลวิทย์เหลาทองบอกว่า
คัดกรองไม่ให้ผู้ป่วยที่เข้าข่ายเฝ้าระวังไปปนกับผู้ป่วยอื่นนะคะ
มีแล็บตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ได้มาตรฐานของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
รู้ผลภายในหกชั่วโมง ผู้ป่วยโควิดสิบเก้า ครับ
รายแรกเป็นผู้ชายอายุ สามสิบเจ็ด สัมผัสใกล้ชิดกับคนในสนามมวยลุมพินีเมื่อ หก มีนาคม
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่ สิบเจ็ด มีนาคมด้วยอาการไข้ไอเจ็บคอ
ส่วนรายที่สองเป็นผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปีทำงานเป็นแคชเชียร์ที่บาร์แถวสุขุมวิท
เข้ารับการรักษาเมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคมมีอาการไข้ไอมีเสมหะหายใจหอบ
ถ่ายเหวถ่ายเหลว สี่ถึงห้า ครั้งหายใจเนี่ยหอบเสี่ยงต่อภาวะปอดอักเสบ
ทั้งสองคนนี้รักษาจนหายดีแล้วนะคะแต่พอออกจากโรงพยาบาลไปยังต้องกักตัวสิบสี่วัน
กักตัวที่บ้านมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิด
ดังนั้นล่าสุดที่ร้อยเอ็ดผู้ป่วยรักษาหายจนครบหมดแล้วทั้งสามรายกลับบ้านกันได้หมดแล้วนะคะ
ไปบริจาคที่สภากาชาติไทยไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้าคนอื่นได้ต่อนะฮะ
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าคุณรักษาหายแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ยังคงต้องกักตัวอยู่ต่อเนื่องด้วยนะคะ
บางคนสิบสี่วันบางคนถึงขั้นยี่สิบเอ็ดวันบางคนเดือนหนึ่ง